พาไปที่จังหวัดสุรินทร์ไปดูซากเรือล่มครับไม่ใช่เรือไททานิกนะฮะ
แต่ว่าเป็นเรือตะเคียนนี่แหละครับเอาไปดูกันหน่อยนะครับที่นี่ฮะ
ไปเมื่อยี่สิบปีก่อนชาวบ้านเขาเล่ามาว่าเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไป
อย่างแรกเลยเรือลำนี้นะถูกพบอยู่ใต้น้ำภายในอ่างเก็บน้ำ
ห้วยขนาดมอนหรือว่าชาวบ้านเขาเรียกว่าเขื่อนขยอง
ซึ่งเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่แหละ
เขาพบซากเรือลำนี้แล้วมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
คือชาวบ้านในหมู่บ้านเขาฝันนะ มีอยู่คนหนึ่งเขาฝัน ฝันว่า
เขาฝันว่าวิญญาณผีสาวมาบอกให้ลงไปช่วยกู้ซากเรือกลางเขื่อนขยองให้หน่อย
ไม่ได้ฝันคนเดียวเพราะว่าพอคนที่เขาฝันเนี่ยเขาไปเล่าให้คนอื่นฟัง
คนที่เขาได้รับฟังมาเขาก็บอกว่าเขาก็ฝันแบบนี้เหมือนกัน
ฝันตรงกันเนี่ยนะ ฝันตรงกันเลย
เสร็จปั๊บเรื่องนี้ขยายต่อเนื่องไปให้ชาวบ้านเพื่อนบ้านใน ระแวกนั้นเขาได้รับรู้ ค่ะ
สุดท้ายตัดสินใจกันเลยคนในหมู่บ้านเอาล่ะพวกเราไปหาเรือลำนี้กันดีกว่า
ซึ่งพอลงไปงมปุ๊บก็เจอเรือลำนี้จริงๆสุดท้ายก็เอามาไว้ที่วัดแห่งนี้
เรือลำนี้เขาบอกว่าเป็นเรือล่มที่มีคนตายไปห้าศพ ในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะ
คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นประมาณสักยี่สิบปีกว่าที่แล้ว
กว่าปีแล้วมันนานแล้วที่กลางเขื่อนขยองแห่งนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนานแล้ว
หลังจากนั้นนะครับชาวบ้านเขาก็เอาเรือมาไว้ที่นี่
แต่ก่อนที่จะนำเรือมาไว้ที่วัดเทพชัยมงคลนี่นะ มันมีอีกหนึ่งเรื่อง
คือตอนแรกเอาขึ้นมาแล้วยังไม่ได้ไปไว้ที่วัด
สุดท้ายชาวบ้านเนี่ยนะครับเขาเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาตรงบริเวณซากเรือ
เขาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าทุกคนเห็น
เห็นผู้หญิงครับตัวเปียกปอนนั่งหนาวสั่นอยู่ข้าง
โอ้ทีนี้แหละโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้ว

เห็นกันทุกคนอยู่ไม่ได้แล้ว
ก็เลยตัดสินใจอีกว่าเอาล่ะพวกเราช่วยกันนำเรือเนี่ยนะ
สร้างเรือลำนี้มาไว้ที่วัดเทพชัยมงคลดีกว่า

ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าเรือลำนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่
ก็พกแป้งกันมาสิครับ

แน่นอนตอนนี้เรือเป็นสีขาวแล้วนะคะ

เขามีความเชื่อไงก็ถูแป้งลงไป
แล้วก็นิ้วถูไถเพื่อขอโชคขอลาบ
เขาบอกว่าได้เลขเด็ดกันมาด้วย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมผู้สื่อข่าวเขาไปถามแผงลอตเตอรี่เขามาขายที่เนี่ย
น้องใบตองอย่าห้ามผมผมต้องพูด

ต้องบอกก่อนแล้วกันมันเป็นความเชื่อและต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วพอไปถามพวกแผงลอตเตอรี่ที่มาขายที่นี่

เขาซื้อเลขท้ายที่ลงท้ายด้วย โอ้ย คุณผู้ชมเขารำ
เขาเลือกขึ้นของทุกคนจากลุ่ม่วงหน้าไปหาซื้อเลข๓๕และ๓๒
ห้ากับสามสองแบบนี้แหละ
เล่าให้ฟังเฉยนะไม่ได้ให้ไปซื้อตามไม่ได้บอกว่ามันจะต้องมา
เพราะว่าอะไรรู้ไหมใครที่บอกว่าเลขเด็ดทีไรผมเห็นเสร็จทุกงวดรายไป

ถูกต้องเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
อันนี้คือไปสำรวจหน้าแผงว่าหลังจากที่เขาไปไหว้ซากเรือแล้ว
ส่วนใหญ่เลขไหนขายดีอะไรแบบนี้นะและก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมซื้อไปแล้วถูกรางวัล
ได้เงินสามสิบล้านขึ้นมาคุณจะตะโกนว่าอะไรกันดี
หมดหนี้แล้วเว้ย ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เอาไปใช้หนี้
คุณชีวิตดีดีนะคะบอกว่าโชคดีจังเลยถูกรางวัลที่หนึ่ง
ส่วนคุณรัชดาบอกว่าพ่อจ๋าแม่จ๋าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วจ้า
ในที่สุดก็ถูกสักทีนะครับ